ไปกลับบ้านค่ะกลับไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
คุณยายแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านที่สุพรรณค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบญาติสนิทมิตรสหายที่เรานับถืออะไรอย่างนี้
ไปขอพรให้ชีวิตเป็นสิริมงคล

เยอะ อืม ก็ อืมเป็นไงปกติเรากลับบ้านบ่อยไหมคะหรือว่าอันนี้เป็น

แล้วก็เหมือนแบบเราเองก็แบบเวลาเทศกาลสงการเนี่ย

ก็เลยกลับไปเดี๋ยวท่านงอนก็เลยต้อง กลับเออ

ไม่ได้เล่นค่ะก็มีเล่นแค่ที่วัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
สาดน้ำสงกรานต์อยู่กับผู้เท่าผู้แก่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราไปคนเดียวนะคะ ได้ชวนใครไปที่บ้านไหม ไม่มีอะสิ
ก็อยากจะมีเหมือนกันแต่ไม่มี
นักบงนักบอลชวนไปไหมคะ เขาเขามีเขามี
เขามีงานที่ต้องทำเขาอยู่กับครอบครัวเขาอะไรอย่างนี้
ช่วงเทศกาลก็ต่างคนต่างแบบกลับบ้านเนาะ อืม อะไรนะ จริงๆได้คุยกับพี่กับกวิน ได้คุยกับพี่กับกวินช่วงนี้ ไม่
ไม่ เข้าใจ อ๋อ ก็มีพูดคุยปรึกษาหารือกันบ้างตามปกติ คุยกับ กวินไหมตอนนี้
ก็เรื่อยก็เป็นพี่ที่ปรึกษาได้ดี
อย่าพึ่งเลยแล้วก็เหมือนแบบไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องพูดถึงสถานะดีกว่า
เราคุยกันเข้าใจเราคุยกันรู้เรื่อง

ก็ ก็นานนะคะ

แบบเป็นพี่คนสนิทของเราที่เหมือนแบบคุยได้ทุกเรื่อง
ก็หนูว่าเรื่องเวลาอาจจะต้องแบบเนาะให้มันเหมาะสมอีกนิดนึงอย่างนี้
คนก็เข้าใจแล้วเราว่าเออเหมือนแบบ สนิทกันยังไง

ติดคือคือเราก็ต้องเหมือนแบบ
เขาเรียกว่าขอระยะเวลาอีกนิดนึงนะ อยากมั่นใจกว่านี้หรือไงคะ

หมายถึงว่ามั่นใจเรื่องหน้าที่การงานเราด้วย
เราก็ต้องทำงานอนาคตของเราพี่เขาก็ต้องมีอนาคตของเขา
จริงเรากลัวเรื่องความเจ้าชู้ไหมว่านักบอลก็ขึ้นชื่อ
หนูว่าด้วยผู้ชายทุกคนก็เป็นก็ก็ก็ก็มีสิ่งแบบนี้อยู่แล้ว
แต่คือด้วยเราเข้าใจซึ่งกันและกันแค่นี้พอแล้ว
แล้วที่ผ่านมามะนาวเห็นอะไรบ้างหรือยังหมายถึงว่ามีมี

ว่าไม่หรอกค่ะทุกคนคือด้วยเป็นคนดัง
ยังไงก็ต้องมีแฟนคลับชื่นชอบเราก็ดีใจ
มีแฟนคลับชื่นชมเป็นสิ่งปกติเราดีใจด้วยซ้ำว่าเขามีคนชื่นชอบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนตัวเขายังไม่เคยแบบวอกแวกไปไหน โอ้ย

ไม่ได้กักความโสดสิอย่าพูดอย่างนั้น
จริงๆแล้วมีใครแบบเป็นแบบเป็นสายหรือเป็นสายสืบอะไรให้อยู่ในทีมทีมฟุตบอลไหม ดูดู
ไม่หรอกคือทุกคนพวกนี้ก็คือรู้จักเราอยู่แล้ว

ช่วยกันหาตังค์ก่อน เอามะนาวหลายคนแซวบอกว่ารูปเราเวลามีพี่เขาต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วย
ดีไหมเออไม่ดีเหรอ ก็ ตลอดเลย

กลัวทุกคนเบื่อปะไม่มีเลย รอลุ้น รอลุ้นเราอยากดูรูปคู่ไงเพราะว่าเราดูสามคนเราเบื่อ
ว่าวันนี้จะถ่ายกับใครนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

เห็นว่าถ้าโพสต์รูปคู่นี่คือตกลง

มันไม่ใช่ว่าการเปิดตัวบางทีเราก็เป็นปกติที่เราจะไปไหน

มีอีกคนนึงจะได้แบบมีคนอ๋อคนนี้อยู่ด้วยนะอะไรอย่างนี้
อะไรนะคะ ก็

บางทีเราก็อยากลงหรือว่าไม่อยากลงอะไรก็แล้วแต่
ในเครื่องมีเหรอเนาะลูก ก็มีเออ

บางทีเราไม่จำเป็นต้องลงให้คนเขารู้ไง

เราตามสไตล์เราตามสไตล์เราดีกว่า
คู่นั้นยังไงบ้างคะ เรามองคู่นั้นยังไง ค่ะ

ค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้แหละดีแล้ว
เราไม่อยากน่ารักแบบคู่เขาบ้างเหรอคะ มีไหมมี moment นั้นไหมคะ

ก็เป็นธรรมดาด้วยสไตล์เราแบบแมน

เฮลเฮลเพื่อผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ย

ก็เราเจอเวลาเจอผู้ใหญ่หรือเจอแบบใครก็แล้วแต่เราก็แบบเคารพท่านอยู่แล้วค่ะ
หนูว่าไม่หรอกผู้ใหญ่คงรู้ว่าด้วยเราเป็นสไตล์แบบนี้เขาก็เอ่อค่อนข้างไว้ใจเรามากกว่า
เขาคงคงไม่ต้องถามมั้งค่ะ ไม่ต้องถามก็อาจจะแบบเออเด็กคุยกันอะไร
งี้ อย่างแฟนคลับพี่กวินเขาว่ายังไงบ้างคะเวลาเจอเรา
ก็ไม่เหมือนเขาก็เหมือนเอ่อก็บอกเราตลอดเป็นห่วงเราตลอดว่าเออเหมือนแบบตั้งใจทำงานนู่นนี่นั่นอะไร
เชียร์ที่สนามบอล
ถ้าว่างถ้าว่างนะเราก็เหมือนแบบไปทำงานด้วยเพราะบางทีเหมือนแบบเออเราไปดูทีมอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าคนจะวอกแวกก็วอกแวกค่ะ เออคือเราก็คือเราก็เชื่อใจเขาแหละเนาะ ใช่เราก็มันทุกอย่างมันก็ต้อง

นะคะ ไม่ได้ขู่ใครค่ะ เออโอเค โอเค ขอบคุณนะคะ ดูไทยรัฐทีวี